คุณผู้ชมคะไปต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะ
คุณพิธาค่ะก็พาทางด้านของผู้สมัครนะคะของพรรคก้าวไกล
เพราะว่าที่ระยองเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเลือกกันใหม่เนอ
เขตเลือกตั้งที่สามเนื่องจากว่าสสพรรคก้าวไกลคนเดิมนะคะ
คุณนครชัยขุนนรงค์เนี่ยลาออกไปเพราะเคยมีเรื่องของคดีความ
ทีนี้เนี่ยก็วันนี้คึกคักเลยเพราะเหล่าบรรดาด้อมส้มทั้งหลาย
ก็ไปรอต้อนรับคุณพิธาเพราะไปเองเลย
แล้วก็คุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็ไปด้วยนะคะเลขาธิการพัก
ว่าที่ผู้สมัครไปลงรับสมัครเลือกตั้ง
คุณรู้ไหมปรากฏว่าไปคนแรกนะแล้วมีคนเดียวก็ได้เบอร์หนึ่ง

ก็จะมีเหล่าบรรดาด้อมส้มมายืนขอรอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก

พอมาแต่เช้ามาแบบนี้ก็ได้เบอร์หนึ่งไป

แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนให้ออกมาเลือกตั้งกันวันที่ สิบ กันยายนนี้ด้วยนะคะ
เชื่อว่าประชาชนยังคงไว้วางใจพรรคก้าวไกลอยู่ค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวเขานี่แหละเดี๋ยวจะมาช่วยคุณพงศธรเนี่ย
พงศกรหาเสียงแน่นอนค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมครั้งแรก
หลังจากที่ตั้งแต่เลือกตั้งมา สิบสี่ พฤษภาคม
ก็ยังตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเลยค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาปม

คุณวิทาบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวต้องติดตามนะกระบวนการของศาล
ส่วนกรกตเตรียมเรียกคุณพิธาไปสอบเพิ่ม
หลังคณะกรรมการไต่สวนเสนอยกคำร้องผิดมาตรา หนึ่งห้า

รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์แต่ลงรับสมัครเลือกตั้ง
ก็อย่างที่ออกมาเป็นข่าวว่าเพราะว่ามันมีปมประเด็นว่า
ก็อาจจะมีการเรียกคุณพิธาเข้าไป

ว่าจะรับไม่รับแล้วก็ชะลอชะลอไม่ชะลอ
ในส่วนของเราก็คงต้องติดตามในกระบวนการ
ยังยืนยันคำเดิมว่า
มีขบวนการที่จะฟื้นคืนชีพ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะ ทวงคืนความยุติธรรมโดยเร็ว
เพราะว่าอยากจะกลับไปทำงาน อยากตั้งใจทำงาน
แล้วก็อยากจะช่วยกันแก้ไขปัญหาประชาชนให้เร็วที่สุด
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อวานออกมาสองอัน
ก็คือมีการยกคำร้องของกรกตชุดหนึ่งที่เป็นชุดคดีอาญา
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าอีกทางอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ส่งสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็มีโอกาสได้เห็นสำนวนนะครับ
กกนมีมติขอดูสำนวนของชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน

ห้า เหรอคะแม้แบบนี้รับรองเหล่าบรรดาด้อมส้มเข้าไป

ใครส่งอะไรให้นั่นน่ะนั่นน่ะ

ลอตเตอรี่ถูกต้องค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ

คุณพิธาเนี่ยพอเดินทางไปถึงตรงบริเวณนี้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรล่ะก็ต้องพาผู้สมัครไปใช่ไหมล่ะ

คุณคุณพิธาเนี่ยมีผู้มีด้อมส้มเขามาส่งลอตเตอรี่ให้คุณพิธากับมือ
ก็เลยยกขึ้นมาอยากรู้ไหมเลขอะไรดูค่ะ

ไปดูไปดู เลขอะไรอะ
พี่เขาให้ เขาให้ เขาให้สี่สิบสามตามอายุ

คุณอาจสองคนอาจจะสายตาไม่ค่อยดีเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
เอาอย่างนี้นะคะ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ สาม
ค่ะแล้วลงท้ายเนี่ยมันคือสี่สิบสามคุณพิทาบอกว่าทำไมอุ้ยใกล้วันเกิดผมแล้ว
ตรงกับเลขผมเลยเลขวันเกิดอายุสี่สิบสามปีวันที่ห้ากันยายนนี้ค่ะ

ห้าหกเจ็ดสามสี่สาม เออเอามาฝาก ค่ะเอามาฝากเอามาฝาก อายุสี่สิบสามใช่ไหม หน้าเด็กกว่าเราสามคนอีก
โอ้นี่ไปสี่สิบห้าแล้วนะ แซวแซวแซว